เพราะว่าที่พยาวช่วงนี้ฝนตกชุกใช่ไหม

เข้าป่าไปเก็บเห็ดเห็ดขายสร้างรายได้
ค่ะ

นุ๊กกี้ช่างภาพในสตูดิโอของเราจะไปพยาว
มาดูกันดีกว่าว่ามีทั้งเห็ดป่ามีทั้งของป่า
คู่หูเมืองพยาวเราไม่เคยพลาด
ตามเขาทั้งคู่และชาวบ้านก็คือคุณสยามสกุณานะคะ
มาในพื้นที่ตำบลดงเจน
เข้าป่าไปหาเก็บเห็ดบนเขาท้ายหมู่บ้าน
หลังจากที่ช่วงนี้มีฝนตกลงมาใช่ไหมล่ะ
พอฝนตกลงมาก็เรียบร้อยออกไปเก็บเห็ดกันก็มีเห็ดป่าเกิดขึ้นเยอะมาก
ไม่ว่าจะเป็นเห็ดไข่เห็ดระโงกส้มขาวเห็ดขมเห็ดส้มเห็ดโคนเห็ดแดงเห็ดด่านเห็ดแพะ
เดี๋ยวนะแยะมากมายแต่ละเห็ดไม่ค่อยคุ้นหู
เป็นเห็ดป่าไงแล้วมันก็จะมาเป็นแบบฤดูกาลด้วย
มานะคะแต่ละวันชาวบ้านเขาก็จะหาเห็ดป่าได้
จะมีเพียงแค่ครั้งเดียวหลังจากเก็บเสร็จแล้ว
พื่อเอาไปขายบริเวณข้างถนนสายพยาวป่าแดด

ซึ่งแต่ละวันเนี่ยสามารถขายสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านวันละหลายพันบาท โอ้เป็นพันนะ

แล้วมันมีเห็ดแปลกคือถ้าเห็ดที่มันมาแปลกอย่างเห็ดคนอะไรอย่างนี้
ราคามันก็จะสูงใช่ไหมล่ะมาขายแบบนี้นะคะ
ซึ่งเห็ดแต่ละชนิดอาจจะมีราคาต่างกัน
เห็ดไข่เห็ดขมมงคลถุงละ๑๐๐บาท
เห็ดโคนขายเป็นจานนะคะจานละห้าสิบบาท

เห็ดด่านเห็ดแดงจานละหนึ่งร้อยบาท
ซึ่งชาวบ้านที่ขับรถผ่านไปผ่านมาเนี่ยก็โอ้โหเห็นแล้วอดไม่ได้อะ ใช่ไหม
แวะซื้อเห็ดซะหน่อยแล้วกันเอาไปประกอบอาหารทานที่บ้าน

ถ้าไม่ได้มีความรู้มีความชำนาญ
อย่าเที่ยวได้ไปเก็บทานเองนะ นี่คือชาวบ้านเขารู้เขาพาเนี่ย

ว่ามันเยอะมันน้อยหายากหาง่าย

จะให้คุณนุ๊กกี้ตามพี่คู่ซีเมือง